ข่าวจริงข่าวปลอมก็ต้องเช็คกันให้ดี
มีกรณีหนึ่งที่ทำให้ชาวเชียงใหม่หวาดภาวะเลย
คือมีคนโพสต์คลิปผู้ชายคนหนึ่ง

แล้วก็เอาลิ้นก้มลงไปเรียราวสะพานแบบนี้คุณผู้ชม
คือหนึ่งราวสะพานสกปรกเขาทำไมกล้าเลีย
สองการที่เลียเข้าไปเนี่ยนะคะ
น้ำลงน้ำลายไปติดราวสะพานคนมาจับจะเกิดอะไรขึ้น
ช่วงนี้เรายิ่งหวาดระแวงเรื่องโควิดกันอยู่ด้วย
แล้วลุงคนนี้นะติดกระดาษไว้ที่รถ จักรยานของตัวเองแบบเนี้ยอ๋อ

เอาล่ะสิงานนี้ยิ่งหวาดภาวะกันไปใหญ่คุณผู้ชม
ครับคนที่โพสต์เฟซบุ๊คก็คือเมเปิ้ลรุ่งทิวานะคะ
คลิปนี้ยาวประมาณสิบวินาที
ระบุข้อความเอาไว้ด้วยแบบนี้ว่า
เมื่อเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาวันที่ สิบ เมษายน
หนูไปที่ตัวสารพีตัวอำเภอสารพีมา
ขากลับจอดรถติดไฟแดงที่สี่แยกยางเนิ้ง
แยกที่จะไปโรงเรียนสารพีพิทยาคม
ระหว่างที่จอดรถติดไฟแดงอยู่นั้น
หนูเห็นผู้ชายคนนึงปั่นจักรยาน
จักรยานนะคะมาจอดอยู่กลางไฟแดง
ก่อนที่เขาจะเลียมือเลียแขนตัวเอง
และที่หน้ารถจักรยานเนี่ย

แท็กติดโควิดสิบเก้านะคะ
จากนั้นผู้ชายคนนี้ก็ก้มเลียราวสะพาน
เขาบอกอีกว่าอย่าดราม่าอย่าด่าหนูนะ
ถ้าเขาเกิดติดโควิดสิบเก้าจริง
แล้วเขามาทำแบบนี้มันเป็นอันตรายต่อคนอื่น
แล้วผู้โพสต์ก็บอกว่าตอนนั้นหนูอีมากเลย

กลัวเขาจะมาเลียรถหนูด้วยซ้ำ

ค่ะ ใช่ เขาก็ตกอกตกใจ นะคะ
แล้วก็กลัวจะเป็นอันตรายต่อผู้คน

แค่อยากจะเตือนคนอื่นเท่านั้น

คือหนูก็ไม่ได้อยากประจานเขา
แต่ว่าหนูแค่อยากเตือนคนอื่นเท่านั้นเอง

แล้วก็ดูสิมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น

มีหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะ
บางคนบอกว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม
สร้างความแตกตื่นให้ประชาชน
คอมเมนต์บอกว่าผู้ชายคนนี้วิกลจริต

เคยรักษาตัวที่โรงพยาบาลสวนปรุงมาก่อน
ใช่นะครับเขาก็พยายามสืบหากันนะครับ
ผู้ชายคนนี้เป็นใครอย่างไรนะครับ
แล้วก็ผู้สื่อข่าวได้มีการพูดคุยกับผู้โพสต์ด้วย
ผู้โพสต์ก็บอกว่าหนูก็ไม่ได้รู้จักกับลุงคนนี้นะฮะ
แล้วก็หนูก็พยายามไปถามคนอื่นว่ารู้จักกับลุงคนนี้
ใครพอจะรู้จักลุงบ้างนะครับ
และหนูก็โทรไปที่สาธารณสุขแล้ว

ไม่รู้จะเตือนคนอื่นยังไง
คิดนานเหมือนกันก่อนที่จะโพสต์กลัวไปหมด
แต่ท้ายที่สุดก็เลยตัดสินใจโพสต์เรื่องราวตรงนี้นะครับ
ผู้สิทธิ์ข่าวรายงานว่าสำหรับชายคนดังกล่าว
เป็นที่รู้จักของชาวสารพี
เรียกชื่อเขาว่าก๋วยเจ๋ง
ค่อนข้างจะมีปัญหาทางจิตเวท
ของเก่าขายย่านตลาดในอำเภอสารพี
เห็นไหมรถจักรยานเขาเป็นรถเก็บของเก่านะครับ
แล้วเขาก็ไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยไปไหนมาไหน
แต่ละวันก็จะขี่จักรยานไปตามสารที่ชุมชนต่าง
แล้วก็นี่ล่าสุดล่าสุดนะฮะ
ทางด้านของพันธ์ตำรวจเอกกิจสนะพัฒนาเจริญรองโฆษก

ได้ออกมาถึงพูดถึงกรณีนี้
บอกว่าทราบตัวแล้วว่าเป็นใคร
ถูกต้องค่ะโดยพันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะบอกว่า
เป็นชายไทยอายุประมาณสี่สิบปี

จริงเขาอยู่ในพื้นที่ตรงนี้มาหลายสิบปีแล้วนะ
ไม่เคยก่อความเดือดร้อนให้กับผู้ใด
คือเขาจะไปมาระหว่างตลาดยางเนิ้งเนี่ย
เอาเศษผักกลับบ้านที่หมู่สี่บ้านศรีโพธาราม
เอาไปให้เป็ดที่เลี้ยงไว้เท่านั้นเอง
ทีนี้ก็ตามให้ทางด้านสาธารณสุข

ว่าเป็นบุคคลวิกลจริตจริงหรือไม่

แล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ทำการ

บริเวณสะพานตรงนี้ราวสะพานตรงนี้นะฮะ
แล้วก็โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าพบตรก็ทราบเรื่องนี้นะ
แล้วก็เตือนประชาชนบอกว่าหากประชาชนพบเห็นใครที่มีพฤติกรรมแบบนี้
สามารถแจ้งได้เลย หนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งห้าเก้าเก้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพราะว่าอย่างน้องคนนี้เขาโทรไปสาธารณสุขจังหวัดใช่ไหม
แต่ไม่มีคนรับโทรไปส่วนกลางของตำรวจก็ได้นะครับ ดูแล้วก็แบบว่าน่ากลัวนะ
เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะก็ต้องสอดส่องดูแลกัน